สวัสดีครับ บายครับ สวัสดีครับ วินครับ
ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่โหวตให้กับซีรีส์พวกเราคู่กัน
จนได้รับรางวัลละครยอดเยี่ยมแห่งปีใน Cabinet

ครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ชื่นชอบในตัวสารวัตรและไทยและตัวละครอื่นๆด้วยนะครับผม
พวกเราจะพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ขึ้นไปอีกครับ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณไทยรัฐออนไลน์นะครับที่เสนอชื่อพวกเราแล้วก็มอบรางวัลอันนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณที่นำเสนอข่าวของพวกเรามาโดยตลอดนะครับ
ครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสนะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ